ผู้ชายผู้หญิงคู่นึงอยู่ชั้นสองของบ้านนะคะ
ต้องเอามือถือถ่ายลงมาเพราะว่ามีผู้ชายอีกคนนึงมาพร้อมเพื่อนเลยนะ
นั่งกระบะมาแล้วก็เอาไม้มาทุบทุบทุบรถเขา
มองไปอันนี้มันอดีตลูกเขยนี่นะ
อดีตลูกเขยทุบรถอดีตพ่อตาทำไมเดี๋ยวดูคลิปก่อนค่ะ
ใช่ใช่พี่พี่โทรให้หน่อย ให้ให้ตำรวจมาเลยตอนเนี้ย ให้มาเลยพี่ เพื่อใคร

ให้มาเลยพี่

แล้วแต่ตำรวจมา

นี่ค่ะเสียงผู้หญิงเนี่ยบอกโทรเลยเผือกถ่ายไว้เนี่ย

ส่วนคนที่ชื่อเผือกที่ถูกเอ่ยชื่อเนี่ยคืออดีตพ่อตา
และคนที่กำลังทุบทุบรถอยู่
ชื่อในโทนเป็นอดีตลูกเขยคือทุกอย่างเป็นอดีตไปหมดแล้วนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คือปัจจุบันนะคะ
ฝั่งพ่อตาแม่ยายนี่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เลยค่ะบอกโอ้โห
นี่พาเพื่อนมาทุบรถกันอย่างนี้เลยเหรอ
หลังจากทุบจนหนำใจแล้วเนี่ยในโทนก็ขึ้นรถกระบะคันสีขาวที่มากับเพื่อนเนี่ย

เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
ก็เจอกับคุณเผือกคุณเผือกเนี่ยเป็นอดีตพ่อตาในโทน
ก็บอกคือในโทนเนี่ย
เคยแต่งงานอยู่กินกับลูกสาวผมซึ่งเป็นลูกเลี้ยงนะ

ทั้งคู่นี่แต่งงานกันตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหมพี่อุ๋ยมสอง เออเขาอยู่กินกันมาแต่งงานกันมาเป็นสิบปีอะสิบเอ็ด ปีแล้วเพิ่งเลิกกันได้ ปีหนึ่งแต่ มีลูกด้วยกัน เหรอ อ่า อืม

ชอบทำร้ายร่างกายกันแล้วก็มีผู้หญิงอื่นด้วย

แต่โทนมาคิดว่าผมกับเมียเนี่ยไปกีดกัน
แล้วก็ผิดใจกันเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องไม่ยอมขายผักบุ้งให้เพื่อนของโทน
โทนก็เลยโอ้โหโวยวายใหญ่เลยเนี่ย
ถึงขั้นโพสต์ท้าผมให้ไปต่อยกันตัวต่อตัว

แถมยังขู่ด้วยบอกว่าเจอที่ไหนจะยิงให้ตายทั้งครอบครัว
ยุลูกสาวให้เขา เลิกกัน เป็นเป็นชนวนก่อเหตุให้เขาไอ้เนี่ยกดเคืองอะแค้นอะ ไม่จริงอะผมจะไปรู้ได้ไงเขาอยู่คนละ
บ้านพี่ ผมก็ทำงานของผมเพราะเรื่องครอบครัวเนี่ย เพราะว่าเขาก็พูดไว้อยู่ ถ้าผมออกไปข้างนอกอะผมก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ออก เห็นเขาขู่ว่าจะยกครัวเลยเหรอ ใช่ แต่คราวนี้อย่างว่า เขา เขา เหมือนมีอิทธิพลนะ เอาเพื่อความเป็นธรรมนี่คือฝั่งของอดีตภรรยาอดีตพ่อตาอดีตแม่ยายใช่ไหม เราไปคุยกับคุณโทนด้วยนะคะ ครับ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่อยู่คนละซอย แม่เสียดายจังพี่อุ๋ย เขาไม่อยู่บ้านอะ แต่ไม่เป็นไรมันมีโทรศัพท์ แซกก็โทรหาเลยค่ะเขาก็บอกอะงั้นฟังเรื่องของผมบ้างผมขอชี้แจง ครับ
ผมเนี่ยอยู่กินกับการที่เป็นภรรยามานานกว่าสิบเอ็ดปี
ที่ผ่านมาอดีตพ่อตาไม่เคยพูดจาดีกับผมเลย
อารมณ์ก็ร้อนทะเลาะกันมาตลอด
เมื่อก่อนเนี่ยอดีตพ่อตาเคยเปิดร้านซ่อมรถ

ผมก็หาหาหาหานะ
หามาเสร็จปุ๊บก็พูดจ้าไม่ดีจนลูกค้าเขาหนีหายกันไปหมด

ส่วนในเรื่องผักบุ้งหลายคนอาจจะมองว่าอะไรอะ
แค่ไม่ขายผักบุ้งให้เพื่อนต้องมาโกรธแค้นกันขนาดนี้
ฟังก่อนเขาให้ผมไปหาคนมาตัดมาซื้อผักบุ้ง
ผมก็ไปหาจนได้เพื่อนเนี่ยให้มารับซื้อ
แล้วสุดท้ายอดีตพ่อตาก็ไปขายให้กับคนอื่น

ส่วนกับแม่ยายก็มีปัญหาเหมือนกันทุกวันนี้ก็ไม่คุยกันเลย
ทีนี้ที่ว่าเลิกกับแฟนคุณรู้ไหมเลิกกันยังไง
เช้าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมต้นปีที่ผ่านมา
ภรรยาถือกระเป๋าเดินเข้าไปในโรงงานไปทำงาน
แล้วหลังจากนั้นการภรรยาผม
ก็ข้ามถนนกลับไปที่ลานจอดรถ

ผมให้ลูกทั้งสามคนโทรไปเขาก็ไม่รับ
ตอนนี้ลูกสามคนอยู่กับผม

โดยที่แม่หายไปไหนก็ไม่รู้เลย
ผมถึงขั้นโพสต์ตามหาแล้วแจ้งความกับตำรวจ

แต่เรื่องทุบรถเนี่ยที่เห็นในคลิปอันนี้จริง

ผมโพสต์ท้าให้ต่อยกันตัวต่อตัวใช่ไหม

โทรมาท้าผมให้ไปต่อยตัวต่อตัว

แต่ก็ทำไปด้วยอารมณ์ไม่ได้คิดจะทำจริงหรอก
เพราะตอนนี้ผมมีเมียใหม่แล้ว

เลยยังเซ็นใบหย่าไม่ได้นี่ไง

แล้วพี่ที่แบบบอกว่าจะไปยิงทั้งครอบครัวอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่เลยนะมันผมก็พูดเลยนะด้วยความโมโหในแชท

เอาเบื้องต้นตำรวจภูทรบางเลนก็ลงบันทึกประจำวันนะคะ

ก็คือทำให้เสียทรัพย์นั่นแหละที่ในโทนไปทุบรถของอดีตพ่อตา
แต่เรื่องข้อหาอื่นมันยังไม่ได้เข้าข่ายผิดกฎหมายค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัว
อันนี้ก็ต้องดูถ้าเกิดสมมุติคุณโทนบอกเขามีเมียใหม่แล้ว

ทะเบียนสมรสกับเมียคนเก่าที่เขายังตามไม่เจอเนี่ย
อันนี้ก็ต้องดูว่ายังไงจะไปนัดหย่ากันหรืออะไรแบบไหน